ลูกสาวผมบอกว่าคุณพ่อนกมันคือหมามีปีก
พอเจอก็จะมานอนหงายใส่ให้เกาพุงให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เดือนครึ่งสองเดือนนะครับ

แต่ยังไม่เคยลองว่าหลายชนิดแล้วเขาจะเลือกอะไร
ครับก็ในนี้มีอาหาร หก อย่างครับ
ให้ผมเดาผมมั่นใจเลยครับสกายชอบกล้วย

ผมนาวากาศตรีสิทธาธิวารีครับ

ช่วงว่างส่วนมากก็จะชอบอยู่กับธรรมชาติ
ไปกับเพื่อนเอารถไปจอดในอุทยาน

หรืออีกกลุ่มที่บินนกก็จะเอานกไป
ก็จะกึ่งกึ่ง adventure แต่ตามวัยนะครับ

เหนือเขื่อนไปอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนที่จะมาลงสมัครผู้ว่านี่ก็
ช่วงมีเวลาผมก็จะไปปั่นจักรยานอยู่แล้วครับ
เดือนหนึ่งผมปั่นประมาณสักห้าร้อยกิโล
กิโลก็คือวันละ ยี่สิบห้า กิโล

ถ้าเกิดเราไปทำกิจกรรมเราน่าจะมีอะไรบ้าง

พอตอนหลังเนี่ยเลี้ยงนกเนี่ยเมื่อก่อนเขานิยมที่ต่างประเทศ
ช่วง สาม ปีหลังเนี่ยเมืองไทยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ

ตอนนี้เป็นร้อยเป็นพันแล้วก็หลายกลุ่มละ

แล้วเขารู้จักกันเครือข่ายเดี๋ยวอ้าว

อันนี้ชื่อพันธุ์

ถ้าไม่ใช่คู่เขาอะเขาจะจับคู่

แต่ถ้าเขาสนิทมากเนี่ยเขาจะเขาจะยอมเล่น

หงายใส่ให้เกาพุงให้อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือความสนิท
คือถ้าเข้าใจนิสัยเขาอะจะจะจะไม่ยากครับ
แต่ว่าหนึ่งก็คือเล็บจะคม
มาเกาะแขนเกาะอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยครับจะเห็นเป็นรอย
นกถ้าถ้าเราเลี้ยงแล้วไม่เอาใจใส่

ถ้าอย่างเงี้ยก็คือคือเราเลี้ยงดีอะไรดีเขาจะคุ้นเคยกับคน
พี่ปุ่นคิดว่าพี่ปุ่นรู้ใจสกายมากขนาดไหนคะ
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่โห เดือนครึ่งสองเดือนนะครับ
เราเป็นคนให้อาหารเองหรือเปล่าคะ?

งั้นแปลว่าพี่ปุ่นจะต้องรู้ว่าน้อง
ถ้ามีอาหารมาวางเรียงน้องจะเลือกอะไร

แต่ยังไม่เคยลองว่าหลายชนิดแล้วเขาจะเลือกอะไร

สกายชอบกล้วย

ถ้าไม่มีกล้วย เขาจะทานแอปเปิล
ถ้าไม่มีแอปเปิลเขาจะทานข้าวโพด

เอาสกายทำไมทิ้งลูก เออเป็น

เขาจะเขาจะเอ่อเอาเอาปากเนี่ยมามาขูดขูดขูดขูดขูด

เอากล้วยอะไรนะกล้วยเสียมาให้ผมหรือเปล่า

ก็ตามคำถามว่าทานอะไรก่อน

ผมเชื่อว่าจะคนหรือจะสัตว์เนี่ย
เขาจะมีสิ่งที่เข้ากับเราได้

ว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง

แต่อะไรที่เป็นจุดร่วมที่เห็นตรงกัน

ซึ่งผมมองว่าอันนี้มันพัฒนามาจากการเลี้ยงสัตว์
เพราะเมื่อเมื่อเราเมตตากรุณากับสัตว์
เงี้ยครับมันก็จะมีมุมซึ่งบางทีเผลออึบ้าง

บินมาเล่นตรงไหนที่เราไม่อยากให้ถ่าย

แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเรารู้จัก

หน้าที่การงานของเราจากอดีตจนถึงปัจจุบันเราค่อนข้างซีเรียสจริงจังจริงๆปกติแล้วพี่ปุ่นเป็นคนยังไงคะ โอ้

แล้วก็มันติดจากตอนเป็นทหาร

เขาจะเรียกว่าเป็นการบรรยายสรุปทางทหาร

เวลาเรานำเสนอ นำเสนออะไร

แล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ที่ไม่ควรทำ

หรือว่าพูดปั๊บเนี่ยน่าจะแบบน่าจะซีเรียสแล้วก็จะเอาจริงเอาจัง
ก็พยายามแก้ไขอยู่คนก็บอกให้ยิ้มบ้างอะไรบ้าง
แต่ถ้ามาคุยเล่นอย่างเงี้ยก็ ก็จะจะเป็นตัวของตัวเองมากกว่า
แล้วก็ปกติจะชอบเงี้ยครับอยู่กับธรรมชาติไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยครับ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับเป็นวันเลือกตั้งนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง คนกรุงเทพไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
ครั้งนี้ผมเชื่อว่ามีผู้สมัครที่มีความรู้ความสามารถหลายคน
แล้วก็ไม่ได้แข่งกันแค่ ตัวแทนพรรคหนึ่งคนสองคนไม่ใช่มีเยอะแยะให้ให้เลือกมากนะครับ
น่าจะเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์
โปรดติดตามตอนต่อไป